เสื้อผ้าเครื่องนึ่งห่งที่เราใส่กันอยู่แบบนี้
เวลาเขาตัดเย็บคุณมันออกมาเป็นชุดก็จริง
แต่มันจะมีเศษผ้ามากมายที่เหลือทิ้ง
ผ้าเหล่านี้เนี่ยถูกเหลือทิ้งไปถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะคะ
แล้วมันก็ไปกลายเป็นขยะ
เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะพาคุณผู้ชมไปดูนะคะว่าเศษผ้าเหล่านี้

และต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมได้ยังไง
ติดตามได้จากรายงานของทีมข่าวเศรษฐกิจค่ะ
เศษผ้าสีสันสวยงามชิ้นเล็กเหล่านี้
คือผ้าที่เหลือใช้จากกระบวนการผลิตเสื้อผ้า
และถูกนำกลับมาใช้ให้เกิดประโยชน์
เพื่อลดปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมค่ะ
คุณผู้ชมคะกระเป๋าที่ดิฉันถืออยู่ใบนี้นะคะ
เป็นการนำผ้าส่วนเกินมาพัฒนาให้เกิดเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่

สร้างสรรค์แล้วก็ต่อยอดออกมาอย่างสวยงาม
และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอีกด้วยค่ะ
ในกระบวนการผลิตเสื้อผ้าจะได้ชิ้นงานหรือสินค้าประมาณ แปดสิบ
อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นผ้าส่วนเกินที่เหลือจากการผลิต
ร่วมมือกับพันธมิตรผุดไอเดียที่ทำให้ไม่เหลือเป็นขยะอุตสาหกรรม

นำเสื้อผ้าขาวที่ส่งกลับจากร้านค้าแต่ละสาขา
เนื่องจากการลองชุดแล้วเปื้อนคราบแป้ง เปื้อนลิปสติก
มาออกแบบและทำสีด้วยการมัดย้อม
จากภูมิปัญญาชาวบ้านเพื่อคืนชีวิตให้เสื้อผ้า
ทำให้ปีที่ผ่านมาผ้าส่วนเกินไม่เป็นขยะ
และลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้กว่า หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน กิโลกรัมคาร์บอน
คือเสื้อผ้าค่ะของเราเนี่ยจะมีขบวนการผลิตเนาะช่วยลดคาร์บอน
ดังนั้นเราจะเอาเสื้อผ้าที่มีเก่าเนี่ยที่เราสามารถเอามากลับมาใส่ใหม่เนี่ย
มาปลุกชีวิตให้มันมาปรับปรุงแต่งเหมือนเสื้อตัวนี้ค่ะ
เรามาแต่งใหม่เป็นเสื้อเก่าเรามาแต่งใหม่
ก็ทำให้เสื้อตัวนี้มีชีวิตมากขึ้นก็ลดขยะ
เพื่อความยั่งยืนให้โลกเราอีกด้วยค่ะ
นอกจากจะชุบชีวิตให้กับผ้าส่วนเกินแล้ว
ยังช่วยลดปริมาณขยะอนุรักษ์ธรรมชาติ
และชุบชีวิตสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืนอีกด้วยค่ะณัฐพลศิลาคำถ่ายภาพ ทีมข่าวเศรษฐกิจไทยรัฐทีวี รายงาน